ในสภาพถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่บ้านหลังนั้น ที่บ้านหลังนี้เนี่ยมีคนอยู่ในบ้าน
อีกห้าคนนะฮะครอบครัวของบ้านหลังนี้
คนในบ้านบอกว่าไม่มีการได้ยินเสียงปืนเลย
ยกเว้นมีคนเดียวคือลุงลุงบอกได้ยินเสียงปืนกับจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้าน
แต่ตอนมองออกไปกลางดึกคืนก่อนที่จะมาเจอศพตอนเช้าเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยมันมืด
ค่ะ ปัญหาก็คือว่าเมื่อวานเนี่ยไล่สอบไปสอบมา
มีลูกชายของเจ้าของบ้านก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตายเนี่ย
เขาบอกกับตำรวจว่าเขาเอาปืนไปฝังอ่าเป็นปืนของผู้ตายที่ใช้ยิงตัวตาย
นี่ฮะมันก็ยิ่งมีคำถามตามไปอีก เอ้าถ้าเขายิงตัวตายเนี่ย ค่ะ
ญาติในบ้านเอาปืนไปฝังทำไม ทำไมไม่บอกตำรวจตั้งแต่แรกว่า นั่นน่ะสิ
เนี่ยเขายิงตัวตายปืนอยู่ตกอยู่ตรงนี้คนเอาไปฝังบอกว่ากลัวว่าแม่จะเดือดร้อน
เพราะแม่บอกว่าปืนของผู้ตายเนี่ยเป็นปืนเถื่อน โอ้โหแต่มันกลายเป็นคดีมันยิ่งซับซ้อนเข้าไปใหญ่
แล้วคุณก็จะกลายเป็นน่าสงสัยมากไงว่าทำไมต้องเอาปืนไปฝังด้วย
ต้องไปไล่สอบกันใหม่เลยทีนี้นะฮะวันนี้ตำรวจได้เชิญคนในครอบครัวของบ้าน
หลังนี้ห้าคนไปสอบปากคำทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ
สพบ้านนาศาลที่สุราธานี เรียกห้าคนที่เป็นสมาชิกในบ้าน
มาสอบเครียดเลยหลังจากนายนัทเชษศรีสุวรรณหรือว่าในปอน
อายุสามสิบหกปีเป็นเจ้าของธุรกิจรถทัวร์นะฮะ
เป็นหลานชายเจ้าของบ้านที่มาอาศัยอยู่ด้วยเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านในสภาพ
มีร่องรอยการถูกยิงกระสุนเข้าขมับข้างขวา นี่ฮะ
แต่ว่าที่บ้านเนี่ยเขาบอกยิงตัวตายแต่ยิงตัวตายแต่มีคนในบ้านเอาปืนไปฝัง
ทีนี้ก็เลยต้องไล่สอบกันนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่ามีคนหนึ่งที่ถูกสอบตั้งแต่เมื่อคืนแล้วถูกคุมตัวอยู่ด้วยนะครับ
คือนายราเชนนะฮะลูกชายเจ้าของบ้านนะเป็นหนึ่งในห้าของสมาชิกในบ้าน
คนที่เอาปืนไปฝังนะครับ คือนายลาเชนเนี่ย
บอกว่าเอาปืนไปฝังเพราะว่าตอนนั้นผมตกใจ กลัวว่าคนในบ้านจะเดือดร้อน
เพราะว่าปืนของผู้ตายเนี่ยรู้กันอยู่ว่าเป็นปืนเถื่อน
ตอนนี้ตำรวจยังสอบกันอยู่นะอย่างเช่นทำไมช่วงเกิดเหตุ
ชาวบ้านที่บ้านอยู่ห่างออกไปจากบ้านหลังเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนกันหมด
แต่คนในบ้านมีอยู่ห้าคนสี่คนไม่ได้ยินเสียงปืนค่ะ
มีลุงนะลุงของผู้ตายที่เป็นสามีของเจ้าของบ้านเนี่ย
บอกว่าได้ยินเสียงปืนแต่ตอนนั้นเนี่ยออกมาดูแล้วมันไม่เห็นอะไรเลย
มันมืดไปหมดลุงก็สายตาไม่ค่อยดีแล้วได้ยินเสียงจักรยานยนต์ผ่านไปคันหนึ่ง
นี่ฮะมันก็เลยดูมีพิรุษอยู่หลายสิ่งหลายอย่าง แล้วถ้าตอนเช้าตื่นมาแล้วเจอนายราเชน
เขาฟุบอยู่ที่หน้าบ้านแล้วยิงตัวตายมีปืนตกอยู่
ทำไมไม่บอกเจ้าหน้าที่ไม่บอกตำรวจว่าเขายิงตัวตายมีปืนตกอยู่
เอาปืนไปฝังทำไม ไม่ใช่นายราเชนนะฮะนายนัทเชษนะครับผู้ตาย
ตัวนายราเชนเนี่ยตำรวจเรียกมาสอบตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ
ตอนที่รู้ว่าเอาปืนไปฝังนะครับแล้วตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
พบว่าเสพยาเสพติดก็เลยถูกแจ้งข้อหาเรื่องเสพยาเสพติด
แล้วก็คุมตัวไว้ในข้อหานี้ก่อน จะได้สอบเรื่องของการเอาปืนไปฝังไปในตัวด้วย
ขณะที่นายราเชนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับยังยืนยันกับทีมข่าวของเรานะฮะ
ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้ฆ่าปอนจริงนะเขาไม่ได้เป็นคนยิงไม่ได้เป็นคนฆ่า
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราที่ไปตามคดีนี้อยู่นะครับ
วันนี้ได้คุยกับแม่ของนายราเชน
ซึ่งก็คือป้าของผู้ตาย ที่เขามาขออาศัยอยู่ด้วยนะเป็นเจ้าของบ้านนะฮะ
ชื่อว่านางศรีสาคอนภูลสวัสดิ์หรือว่าป้าแดงนะครับป้าแดงอายุห้าสิบเอ็ดนะฮะ
ป้าแดงบอกว่า ปอนเนี่ยหลานชายเนี่ยมาขออาศัยอยู่ด้วยสองสามวันแล้ว
เขาทะเลาะกับเมียมา ยอมรับว่าลูกชายตอนที่เกิดเหตุว่าปอนเนี่ยเขายิงตัวตายเนี่ย
ราเชนเนี่ยไปหยิบปืนของปอนที่ตกอยู่ใกล้ใกล้ศพจริง เพราะตอนนั้นกลัวกันว่าจะมีความผิด
เนื่องจากมีคนมาตายที่บ้านแล้วปืนยังเป็นปืนเถื่อนอีก
ลูกชายก็เลยเอาปืนไปฝัง แต่ว่าป้าแดงบอกว่าป้าแดงไม่ได้ปกปิดนะ
ตอนที่แจ้งไปยังแม่ของผู้ตายเนี่ยแม่ของปอนเนี่ยซึ่งก็คือน้องป้าแดง
บอกว่าเนี่ยลูกเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ให้มาดูศพหน่อยเนี่ย
ตอนนั้นป้ากระซิบบอกน้องไปแล้ว บอกว่าปืนของปอนเนี่ยตอนนี้อยู่กับราเชนนะ ค่ะ
แม่ของปอนเองก็บอกว่าเออให้เก็บเอาไว้ก่อนเพราะมันเป็นปืนเถื่อน
แดงบอกว่าถ้าป้าจะพลาดนะป้าพลาดอย่างเดียว
ที่ไม่ได้บอกว่า ปืนที่ราเชนเอาไปซ่อนเอาไปฝังเนี่ย
ที่เป็นปืนเถื่อนเนี่ยมันพบตรงใกล้ศพของผู้ตาย
ป้าแค่บอกว่า ปืนปืนของปอนเนี่ยอยู่กับลาเชน
แต่ไม่ได้บอกว่าปืนเนี่ยมันตกอยู่ใกล้ศพ
ส่วนเสียงปืนป้าแดงยืนยันว่าไม่ได้ยิงจริงไม่ได้ยินจริงนะครับตอนที่เกิดเหตุ
และก็เชื่อว่าลูกชายไม่ได้เป็นคนยิงจนเสียชีวิตด้วย
เพราะทั้งสองคนเนี่ยคือราเชนกับในปอนนัทเชษเนี่ยเขารักกันมาก
ขนาดมีปลากระป๋องกระป๋องเดียวเนี่ยยังแบ่งกันกินเลยไม่เคยทะเลาะกันเลย ไม่เห็นค่ะแต่คือว่าแม่แม่นะไปบอกแม่ของคนตายใช่ไหมว่าเออปืนนะอยู่ที่น้องเคนนะเขาก็บอกว่า เออเก็บไว้ก่อนไม่ต้องไปคุยอะไรกับ
กับตำรวจเลยเรื่องปืนนะหมายถึงว่าปืนเป็นปืนผิดกฎหมายแต่แม่ไม่รู้ว่าปอนมันสั่งเสียกับเจนเรื่องไงแบบนี้ค่ะ ก็น้องเคนเอาปืนใส่แบบนี้แล้วก็พาไปหลังบ้านนะคะลูกแม่ก็บอกกับแม่ของคนตายว่าปืนน้องปอนนะอยู่กับน้องเชนนะ
เขาก็บอกว่าเก็บไว้เลยไม่ต้องไปคุยกับตำรวจ
แต่แม่น่ะเอกใจนิดเดียวที่ว่าแม่ไม่ได้บอกว่าเคน
หยิบปืนจากที่เกิดเหตุพอตำรวจไปเจอปั๊บ
เนี่ยคือปืนนี้มันจะเป็นปืนที่ว่าผิดกฎหมายไงลูก

เขากลัวว่าแม่จะลำบากไงแล้วถ้าเป็นเรื่องก็คือ
ชาวบ้านต้องรับผิดชอบอยู่แล้วใช่ไหม

ไม่มีการทะเลาะอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะแม่ยืนยันได้
กินข้าวขนาดมีปลากระป๋องสักป๋องหรือมาม่าสักห่อก็ยังแบ่งกันกิน
ทีนี้มันลำบากกว่ามีปืนเถื่อนในบ้านอีกนะฮะ
วุ่นเลยนะฮะ ท่านผู้ชมครับเอาละสมมุติว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะ ใช่ค่ะ
แบบที่ป้าแดงบอกแบบที่ราเชนเขาบอกเนี่ย
แต่ตำรวจบอกว่าตอนที่ไล่ไปไล่มาแล้วรู้ว่ามันมีปืนตกอยู่เนี่ย
ถ้าบอกยิงตัวตายจริงแล้วมาฝังเนี่ย ตอนที่ราเชนไปชี้จุดที่ฝังปืนเนี่ย
ตำรวจสังเกตเห็นบาดแผลที่มือของราเชน
ก็เลยถามว่าเอ๊ะมือไปโดนอะไรมา
บางทีคนยิงปืนมันจะมีพวกคราบเขม่าใช่ไหมอาจจะมีบาดแผลเกิดขึ้นได้
ราเชนบอกว่ามันเป็นแผลจากการไปทำงานก่อสร้างแล้วปูนกัด
แดงก็ยืนยันนะครับบอกว่าลูกชายเนี่ยบาดเจ็บที่มือเนี่ย
จากการถูกปูนกัดจริงเพราะตอนที่ลูกออกจากเรือนจำมาในคดียาเสพติด
ลูกไปทำงานรับจ้างก่อสร้างนะไม่ได้เจ็บจากแรงยิงปืนของลูกนะ
ไม่ใช่เป็นคนก่อเหตุไปยิงเขาตาย ขณะเดียวกันแม่ของผู้ตายนะครับ
นางอาพรศรีสุวรรณอายุหกสิบห้า แม่ นี่ฮะ คุณนฤทธิ์ไปถามว่า
แม่ตกลงป้าแดงเนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกแม่แล้วใช่ไหม
ว่าราเชนเนี่ยเป็นคนเอาปืนของลูกชายแม่ที่เสียชีวิตเนี่ยไปเก็บเอาไว้
ค่ะ แม่บอกไม่รู้นะฮะ แม่บอกว่าพี่สาวไม่ได้บอกเลยนะ
วันที่ไปดูศพเนี่ยไม่ได้บอกอะไรเลย
ยังไม่รู้นะว่าถูกยิงแต่แม่เข้าใจว่ามันจะถูกตี
เพราะเลือดมันเต็มหน้าหมด ตอนนั้นเห็นอาวุธปืนไหมฮะ
ไม่เห็น มีใครกระซิบบอกแม่ไหมครับว่า ปืนอยู่ปืนปืนลูกอยู่ไหน ไม่ไม่
ก็กระซิบได้ไงก็แม่ไม่รู้ว่ายิงไงแม่นึกว่าตีไม่มีใครบอก

ทำไมต้องเอาปืนไปฝังแม่สงสารนะ
นั่นน่ะสิแม่สงสัยตั้งแต่ว่า หยิบปืนไปทำไมใช่ไหมมัน
มันมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเราต้องไปเอาของกลางมามันมันผิดกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
มันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่เราก็ต้อง ไปหยิบมามันไม่เกี่ยวกับเรา
ถ้าสมมุติว่ามันไม่เกี่ยวกับเราเราไปถูกต้องเขาทำไมล่ะใช่ไหม

อ้าวนี่แม่ผู้ตายบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวได้รับศพของในปอนนัทเชษ
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสุคลธาวาสนะครับที่อำเภอบ้านนาศาล
ก็แน่นอนแล้วครับว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ
เพราะว่าเขามีภรรยาแล้วก็มีลูกอีกสองคน
ภรรยาก็บอกนะครับบอกว่าทะเลาะกับสามีจริง
แต่มันไม่ได้หนักหนาสาหัสถึงขั้นที่ว่าโอ้โหสามีต้องฆ่าตัวตาย
เพราะว่าเรื่องทะเลาะกับภรรยาเลย
แค่ขอไปอยู่บ้านป้าได้สองสามวันแค่นั้นเอง
นี่มีลูกสองคนอายุสิบเอ็ดกับเจ็ดขวบนะครับ
ลูกชายอายุสิบเอ็ดลูกสาวอายุเจ็ดขวบ
ต้องขาดพ่อไปนะฮะที่เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย
นี่ลูกก็กอดแม่ตลอดเวลานะครับ
ลูกสาวคนเล็กนี่ยังร้องตลอดเวลา
ถามว่าเอ๊ะทำไมป๊าป๊าไม่ตื่นป๊าป๊าไปไหนเนี่ยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับมีประเด็นหนึ่งที่ตำรวจตั้งเป็นข้อพิรุษนะฮะ
ก็คือเสียงปืนนะนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เพราะว่าคนในบ้านบอกว่าไม่ได้ยินเสียงปืนเลย
ถ้าเกิดว่าในปอนัทเชษเขายิงตัวตายในคืนนั้น

มีลุงคนเดียวบอกได้ยินแต่ว่ามองไปไม่เห็นว่ามีใครยิงอะไรกับใคร
ได้ยินแค่เสียงปืนหนึ่งนัดแล้วก็ มอเตอร์ไซค์ผ่านบ้าน
แต่ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
ตีสามตีสี่คืนวันนั้นก่อนจะเจอศพในตอนเช้าเนี่ย
ที่คุณนฤทธิ์ไปคุยด้วยทุกคนบอกว่าได้ยินเสียงปืนหมดเลยนะฮะ
ได้ยินเสียง ใช่ค่ะนัด เดียว นัดเดียวค่ะได้ยินแทบ มันจะมีอยู่แค่หลังหรือสองหลังประมาณนี้ค่ะที่ไม่ได้ยินเสียง เสียงปืน ดัง ดังกี่นัด
เหตุเกิดหน้าบ้านเขาแต่คนในบ้านไม่ได้ยินเสียงนี่ไม่น่าจะใช่ เพราะว่าในบ้านก็นอนกันหลายคนนะคะ อ้าว
นี่ฮะก็ผู้ตายเองไม่เคยต้องโทษคดีอะไรทั้งสิ้นนะครับ เขาก็ทำมาหากินปกตินะฮะมีธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของรถทัวร์ด้วยนะครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไล่สืบสวนสอบสวนกันต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ครับ อืมค่ะ